ขนาดไม่พอต้องมีอะไรเติมเข้าไปอีก อืม
เหมือนโมอะโมรถอะโมท่อแต่งท่ออะไร
แบบนี้คุณผู้ชมอันนี้ไม่ว่ากันความชอบส่วนบุคคล
แต่มันมีหมอกระเป๋าที่เขาให้บริการมาตั้งห้าปีแล้ว

แล้วมันมีลูกค้าเขาที่ทำไปแล้วมันเน่า
บางคนเครียดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย

ระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

ไปจับกลุ่มนี่ฮะนายอภิชาติ
อายุสี่สิบเอ็ดปีได้ที่ห้องพักรายวันแห่งหนึ่ง

มีทั้งเวชพันธุ์เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์
ผ่าตัด อุปกรณ์ผ่าตัด

อภิชาติเนี่ยไม่ใช่อะดิเออ

แต่ว่าการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่

เปิดเฟซบุ๊คให้บริการผ่าตัด

และฉีดฟิลเลอร์ที่อวัยวะ เพศชายครับ โอ้โ ฮ

อวัยวเพศของลูกค้าคนนั้นไม่แข็งตัว

เป็นซึมเศร้าเลยจนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายครับฮะ

สารภาพว่าตนเองจบปริญญาตรีมา

ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมด้วยครับ

เคยแอบดูหมอว่าทำยังไง
ใช้มีดยังไงผ่าตัดยังไง

ก็ทำการนัดหมายผ่าตัดตามโรงแรมม่านรูด ค่ะ

ไม่ได้มีห้องแบบผ่าตัดที่ต้องปลอดเชื้อ

ม่านรูดก็ห้องพักรายวันที่อภิชาติเขาใช้
โอ้แล้วคิดค่าใช้จ่ายซะแพงเลยครั้งละ หมื่นห้าถึงสองหมื่น ครับ
แล้วแต่ลักษณะการทำแล้วก็จำนวนมุกที่ลูกค้าจะฝังลงไปด้วย
ที่ผ่านมาทำมาแล้วหลายครั้งกว่าห้าปีเนี่ย

เรื่องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับนายอภิชาติในความผิด
ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีข้อหาขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
มีข้อหาขายยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยา
และขายเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เขามีความเชื่อว่าอะไรฝังมุกเนี่ย